ร้านที่จะพาไปทานวันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นร้านอร่อยในระดับตำนาน
เขาก็ขายมานานแล้วแหละเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นสูตรแบบโหต้นตำรับเลยมันคือก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรห้องเต้
ที่ชาวขอนแก่นเนี่ยเขามาขาย
เป็นสูตรห้องเต้แต่ขายโดยชาวขอนแก่น
ถูกต้อง นะคะตรงดิ่งกันไปเลยที่จังหวัดขอนแก่น
กับเมนูอาหารที่ชาวขอนแก่นให้ความสนใจเลือกรับประทานมาก

เป็นทั้งอาหารประจำมื้อแล้วก็เป็นอาหารทานเล่นได้ด้วย

แต่ว่ามันไม่ใช่ก๋วยเตี๋หลอดธรรมดาค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรห้องเต้
และก็มียำมะม่วงรสเด็ดด้วย
เป็นร้านของคุณลุงสุจริตสมศรีศุกร์นะคะ
โอ้โหน้องใบตอง มันเป็นอะไรที่สุดขั้วจริงๆ นี่ค่ะ

เตี๋ยวหลอด มาขายคู่กับยำมะม่วง คุณ

แล้วคุณลุงเนี่ยเขาก็ขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคู่ใจขายแบบนี้
ก็จะมีเอกลักษณ์มากคือทุกคนจะจำได้ดี
เพราะว่ารถคันนี้คือรถสีแดง
แล้วก็มีร่มสีแดงด้วยนะคะก็จะขับลัดเลาะไปตามถนนทั่วเมืองขอนแก่นเลย
ลุงสุจริตเนี่ยเผยเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวหลอดสุดห้องเต้นี้ให้ฟังด้วยนะ
บอกว่าคุณลุงเนี่ยพยายามลองผิดลองถูกจากตำราอาหารมา
จนกระทั่งปรับปรุงรสชาติแล้วก็กลายมาเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าชาวขอนแก่น
ขายมาเป็นสิบปีแล้วอะคุณ
ซึ่งเคล็ดลับที่ไม่ลับของก๋วยเตี๋หล่อสุดห้องเต้นี้นะคะ
อันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของอะไรรู้ไหม
ความสะอาด ความสะอาดที่ต้องมาอันดับหนึ่งมาควบคู่กับรสชาติความอร่อยเลยแหละ โอ้ต้องมาก่อนนะ
ซึ่งคุณลุงเองเขาจะใช้วัตถุดิบที่มันสดใหม่
มีทั้งผักกุ้ยช่ายหน่อไม้หมูสับและทำขายใหม่สดวันต่อวัน
สุดยอดนี่ค่ะส่วนยำมะม่วงที่รสชาติจี๊ดจ๊าดถึงใจเนี่ยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบไม่แพ้กัน
เผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรแบบนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
คุณลุงเขาทำตามใจลูกค้าทุกรสชาติเห็นสูตรเด็ดแบบนี้ราคาไม่ได้แพงนะคะคุณค่ะ
ทุกเมนูขายราคาเพียงแค่สามสิบบาทเท่านั้น
ถูกมากอะ ถูกมากคุณแต่ละวันเนี่ยก็จะมีลูกค้าโทรมาสั่งจองด้วยนะ
และถ้าเกิดใครอยากลิ้มลองความอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรฮ่องเต้และยำมะม่วงของคุณลุงสุจริตแบบนี้
โทรมาเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์นี่ค่ะเราขึ้นให้ด้านล่างแล้วนะคะ
ทำสดใหม่ทุกวันรับประกันแบบถึงที่แน่นอนค่ะ
อ่าแบบนี้นะครับโอ้โหมันอย่างที่บอกนะ

คือบางทีมันอาจจะดูแบบว่าสุดคั่วระหว่างสองอาหาร มันจะเข้ากันได้ไงอะห้องเต้กับยำมะม่วง
กันแล้วเนี่ยมันก็เข้ากันได้เพราะว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดบางทีมันก็หวาน มาทาน มันจะมีความหวานนิดนึง
กับอะไรที่มันเปรี้ยว ๆตัดเลี่ยนได้นะเออก็สั่งคู่ไปเลย ตัดเลี่ยนไง ค่ะ อันนึงเป็นของว่างอันนึงเป็นของหลักทานกันไปคู่กัน เท่าไหร่นะสามสิบใช่ไหม ชามละสามสิบเป็นหกสิบบาทคุณนิวนาวซื้อยำมะม่วงคุณชนะซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอด กินด้วย แล้วคุณ